ที่อนุญาตให้มีคนไปเยี่ยมนายทักษิณชินวัฒน์ได้
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน
ซึ่งวันนี้หลังจากที่ไปเยี่ยมเสร็จ
นะคะก็ขึ้นรถนะคะกลับไปที่พักเพื่อไทย

เป็นการมาเยี่ยมในวันที่๒
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถตู้กลับไปบอกว่าจะไปให้สัมภาษณ์ที่พักเพื่อไทย
ระหว่างทางผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์
สอบถามนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความในประเด็นเกี่ยวข้อง
กับกระแสข่าวเรื่องของการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ
นายวิญญัติบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมจัดเตรียมเอกสาร
ซึ่งยังไม่สามารถระบุเวลาได้ว่าจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเมื่อไหร่นะคะ
ตอนที่คุณอุ้งอิ๊งไปถึงที่พักเพื่อไทยแล้วเนี่ย
ก็ได้พูดถึงอาการของนายทักษิณให้ฟังบอกว่า
คุณพ่อยังคงอ่อนเพลียตั้งแต่วันแรกที่มาถึงประเทศไทย
จะเห็นได้ชัดซึ่งตนเองเข้าใจ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทย สิบเจ็ด ปี ก็คงจะเครียดพอสมควรนะคะ
คืนนั้นก็ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีอาการเครียดและอ่อนเพลีย
ไปเจอมาในวันนี้ครั้งล่าสุดก็ยังคงเป็นแบบนั้น
ส่วนที่ทนายความบอกว่าอาการน่าเป็นห่วง
เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยติดโควิดรุ่นแรกเลย
รุ่นอู่ฮั่นเลยก็มีอาการรุนแรง
อดก็เลยมีปัญหานะคะก็พยายามจะออกกำลังกายฟื้นฟู
แต่ว่าเนื่องด้วยนายทักษิณอายุเจ็ดสิบสี่แล้วแล้วก็มีอาการเครียด
ก็เลยทำให้อาการน่าเป็นห่วง
แต่ก็คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าพ่อดีใจที่ได้เจอลูก
แต่ยังเครียดและเหนื่อยซึ่งร่างกายยังสู้และกำลังใจยังดีนะคะ
ซึ่งยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องย้ายไปโรงพยาบาลเอกชน
ส่วนจะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนานแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของแพทย์ค่ะ
ไม่มีวิวสวยงามเห็นสนามม้าเหมือนกับที่เป็นข่าว
เป็นห้องที่ติดกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เหมือนคุณพ่อก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะ
จริงก็ถ้าจะเห็นตั้งแต่วันที่ถึงถึงเมืองไทยนะคะคุณพ่อก็จะ เหมือนกับ ไม่ไม่ได้สดชื่นเท่าเดิม
คุณพ่อดีใจที่ได้เจออิงนะคะ คุณพ่อดีใจมาก
แล้วก็ มีความเครียดค่ะแล้วก็มีความเหนื่อย
แต่ว่าก็คุณพ่อก็คือสู้นะคะยังสู้แล้วก็รู้สึกว่า อิงว่าอิงว่าท่านมีความเปลี่ยนแปลง อ่า
และสำหรับเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะคะ
คุณอุ้งอิ๊งก็พูดตอนหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้เป็นดุลพินิษฐ์ของพ่อ
ซึ่งก็ต้องเลือกเวลาและจัดการด้วยตัวเองทั้งหมดและทำคนเดียวค่ะ
อันนี้เราให้เป็นดุลพินิษฐ์ของคุณพ่อเลยนะคะ
คุณพ่อจะจัดทำเมื่อไหร่ยังไงก็ให้คุณพ่อเป็นคนเป็นคนทำเองเลยค่ะ
ไม่มีติดขัดอะไรนะคะแต่ว่าในเรื่องของเวลาของการร่างจดหมายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้เสร็จเรียบร้อยตามกระบวนการแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะ
คุณพ่อทำคนเดียวอันนี้อิงก็ไม่ได้เห็นด้วยอะค่ะ
ไม่ได้เห็น จดหมายอะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะในวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
การขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณนั้นสามารถทำได้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าโดยส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าได้ดำเนินการเรื่องนี้

แล้วก็ตนเองก็ยังไม่เห็นเรื่องนี้ค่ะ